ข่าวหนึ่งนะครับเรื่องของการรายงานสถานการณ์โรคโควิดในประเทศไทย
เพราะว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
กระทรวงสาธารณสุขนะครับมีการตั้งโต๊ะแถลง

ก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อในไทยเพิ่มขึ้นอีกสี่ราย
โดยสองในสี่เป็นคนไทย
ตอนนี้เท่ากับว่าบ้านเรามีผู้ติดเชื้อโควิดสี่สิบเจ็ดราย

เพราะว่าเมื่อเช้านี้ทางกระทรวงสาธารณสุข
โดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค
ได้มีการเปิดเผยสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือว่าโรคโควิดสิบเก้า เพิ่มขึ้นจำนวน สี่ รายนะครับ
โดยรายที่หนึ่งซึ่งเป็นชาวไทยนะครับอายุ สี่สิบสอง ปี
คือเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็มีประวัติเดินทางกลับมาจากอิตาลี
อิตาลีถือว่าเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน

ใช่นะครับเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเนี่ย
เมื่อวันที่สองมีนาคมไม่พบเชื้อเมื่อผ่านด่านสนามบิน
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดชมบุรีเมื่อวันที่สามมีนาคมจนกระทั่งถึงวันนี้
พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ชาวไทยอีกคนนึงนะฮะเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาเดินทางกลับจากอีราน
แล้วก็เข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
โดยมีอาการไข้มีน้ำมูกแล้วก็เดินทางไปรักษาด้วยตนเอง
ปัจจุบันอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนรายที่สามนะครับที่มีการประกาศว่าเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศไทย
เป็นชาวอิตาลีนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นพนักงานบริษัท
เข้าประเทศไทยมาเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมเดินทางผ่านสนามบินโดยไม่มีไข้
แต่ผู้ป่วยมารักษาตัวเองเมื่อมีอาการเมื่อวันที่สองมีนาคม
ด้วยอาการไข้ไอและปัจจุบันอยู่ที่โรงพยาบาลชมบุรีนะครับ
โดยรายนี้ที่เป็นชาวอิตาลีเดินทางมาจากอิตาลี
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับชาวไทยคนแรกที่เราเปิดเผยไปเมื่อกี้นะ
ที่เป็นพนักงานบริษัทและมีประวัติเดินทางกลับจากอิตาลี

ส่วนรายที่สี่เป็นชาวจีนอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
เดินทางมาจากอีรานแล้วก็มาต่อเครื่องเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม

เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีไข้ไอแล้วก็มีน้ำมูก

ตอนนี้นะครับก็ถูกรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
ทำให้สรุปอีกครั้งประเทศไทยขณะนี้
มีผู้ป่วยสะสมรวม สี่สิบเจ็ด ราย
รักษาหายไปแล้ว สามสิบเอ็ด ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล สิบห้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายที่เป็นชาวไทยนะครับ
ส่วนเรื่องของมาตรการในการป้องกันนะครับ
โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ไปใช้แรงงานผิดกฎหมายหรือว่ากลุ่มผีน้อย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ได้กล่าวถึงสารที่เตรียมรับแรงงานไทยจากประเทศเกาหลีใต้เพื่อกักตัว สิบสี่ วัน
บอกว่าตอนนี้กองทัพเตรียมสถานที่ไว้ห้าแห่งที่จะกักตัวไว้รอดูอาการ
มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่ากองทัพภาคที่สองได้มีการเตรียมสถานที่ของมณฑลฐานบก
ในพื้นที่ภาคอีสาน สิบ แห่งไว้ทั้งหมด
รวมถึงมณฑลฐานบกทั่วประเทศ สามสิบเจ็ด แห่งไว้สนับสนุนในภารกิจนี้ด้วยครับ
ส่วนทางด้านของนายเทวัลลิปตะพันลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่นายยกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้ง
ให้นายเทวันเป็นผู้มนวยการศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โดยในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีการประชุมกันอย่างเข้มข้นแหละครับ
ว่าทางศูนย์จะทำงานอะไรบ้างในการที่จะเฝ้าระวังโควิด
เพื่อดูแลคนไทยทั้งหมดนะครับ
ขณะที่โรงพยาบาลจุฬาพรได้มีการรับมอบชุดอุปกรณ์การแพทย์

เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ติดเชื้ออันตรายแล้วก็เชื้อโควิด สิบเก้า
จำนวนหนึ่งเครื่องจากคณะนักศึกษาหลักสูตรสื่อสุขภาพรุ่นที่สอง
ราชวิทยาลัยจุฬาพรเพื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญเหมือนกันนะคุณนะ
ในการถูกนำไปใช้นะครับในภารกิจในการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า นี้นะฮะ